คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของครอบครัวนี้กันดีกว่าบ้างนะคะ

คุณแอฟกับคุณสงการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดมีสัญญาดีแบบว่ากรุบกริบนิดนึงนะคะ
ส่งสัญญาณดีมาจากนู่นเลยค่ะฝรั่งเศสค่ะ
สาวแอฟค่ะตอนนี้คงยังคงพาน้องปีใหม่นะคะ
ลูกสาววัยน้อยเลยค่ะวัยตัวน้อยเลยนะแต่ว่าน่ารักจริง
ระเวนเที่ยวอยู่ที่กรุงปารีสค่ะประเทศฝรั่งเศสนะคะ

เปิดประสบการณ์การเรียนรู้ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ดึกดำบันค่ะ
พร้อมกับโพสต์ภาพขึ้นอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยนะคะ
แล้วยังไงเหรอนี่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
งานนี้อะไรยังไงนะคะก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเหล่าฟอลลอเวอร์ค่ะ
แฟนคงแฟนคลับเข้ามาส่งเสียงกรี๊ดกันด้วยความดีใจนะคะ
ในไอจีสาวแอฟค่ะแทบแตกเรียบร้อยแล้วค่ะคุณ
สังเกตได้จากคอมเมนต์นะคะเกือบ สองพัน กว่าคอมเมนต์เลยค่ะ
ที่แฟนมาส่งกำลังใจนะคะ
แล้วก็ชื่นชมความน่ารักของน้องปีใหม่ด้วย
จากภาพนิ่งแล้วค่ะแม่แอฟก็มีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะคะ
ปีใหม่ก็มีการพูดภาษาอังกฤษนะ
ตลอดทริปเลยค่ะในการดูพิพิธภัณฑ์อันนี้นั่นเองนะคะ
ถ้ายังไงเราสองคนเนี่ยก็แอบลุ้นกับเขาด้วยแล้วกันนะคะ